เรื่องเรื่อง ตอนนี้

มาว่าจับขั้วกันเสร็จแล้วค่ะ

ไม่คุยเลย ยัง
อย่างที่อย่างเองตอนนี้พรรคเพื่อไทยเองเขาก็จะชิงประธานสภา
จากเดิมที่มันจะต้องเป็นโควต้าของพลังประชารัฐที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

ไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนตั้งรัฐบาล
แต่ก็คือเหมือนกับว่ามองว่าท่านเนี่ยก็คือจะอยู่ในส่วนของที่จะเข้าไปร่วมงานกับแกนนำ ไม่รู้

แต่ว่าในเรื่องของที่มีข่าวลือต่างๆนานาว่ามีการพูดคุย
ไม่รับทราบอะไรเลย แล้วเรื่อง ขั้วที่สามอะไรล่ะคะที่มัน ไม่รู้เรื่องไม่รู้จากหนังสือ